อีกที่หนึ่งที่นิยมไปกันก็คือที่อุดรธานีนั่นเอง
ใครที่ไปแวะคำชโนธแล้วต้องแวะอีกที่นี่นะคะก็คือ
เกาะเจ้าแม่นาคีเขาว่ากันว่าแม่น
ไปกันที่นี่เกาะเจ้าแม่นาคีอยู่บ้าน
เจ้าแม่นาคีเนี่ยจะเล่าให้ฟังแต่
เราเคยนำเสนอไปแล้วรอบนึงแต่มันนานมากแล้ว
ที่มันไปนำเสนออีกรอบนึงเพราะว่าเขาทำทางดีขึ้น
ใช่เพราะว่าต้อนรับผู้คนที่ไปที่นั่นไงมีทั้งแหล่งท่องเที่ยว
มีทั้งแหล่งสักการะขอโชคขอราบขอลาบกันด้วยนะคะ
ที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ
ที่มีนักท่องเที่ยวมากันมากโดยเฉพาะที่นี่แหละค่ะ
เกาะเจ้าแม่นาคีนะคะโดยมีความเชื่อว่า เจ้าแม่นาคีเป็นหลานสาว
ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
เกาะแห่งนี้อยู่ห่างจากเกาะคำชโนธประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ
ถ้าหากว่าถ้านักท่องเที่ยวไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาแล้ว
ก็สามารถมาไหว้หลานสาวของปู่ของย่านี้ได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ที่คุณชนะบอกเขาปรับปรุงทางนะคะก็

นักท่องเที่ยวก็จะได้เดินทางไปสะดวกสบายนะคะ
เพราะว่าจะต้องออกเรือไปในทะเลสาบท่ามะนาว
ใช้เวลาสิบนาทีพอไปถึงเกาะปุ๊บเรียบร้อยคุณผู้ชม
ก็ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันได้
แต่ละวันเนี่ยค่ะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไม่ขาดสายเลย
โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้วันถึงวันสำคัญนี่แหละ

ไปคุยกับแม่ค้ากันแม่ค้าบอกว่าที่นี่นะคะ
ยังมีราชนีหมอลำมาไหว้เจ้าแม่เป็นประจำด้วย
มาขอพรจากเจ้าแม่นาคีเป็นประจำ

เรียกว่า ใช่ เบิ้ลเลยเหรอ

เพราะฉะนั้นใครที่มีพลังศรัทธาเชื่อถือ
ก็สามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่นาคีองค์นี้ได้นะคะอยู่ใกล้กับเกาะคำชโนธนี่แหละ
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี อ่ามันก็ เป็นเรื่องของความเชื่อนะ คุณผู้ชมเนี่ยนะหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราชอบนำเสนอข่าวแบบนี้ แต่บางท่านก็บอกว่าไม่นำเสนอข่าวแบบนี้ก็ไม่ดูตลอดข่าวเหมือนกัน อืมใช่ เนี่ยคุณผู้ชมส่งมานะบอกว่าน้องใบตองช่วยติววิชาคณิตศาสตร์ของแม่พึ่งให้ดังๆ